แต่ผู้ชายคนหนึ่งชอบพาไปดูของแปลก

ไม่รู้จะเลขอะไรบ้างนะวันนี้นะฮะ
แต่เขาจะพาไปไหนรู้ไหมคุณ
วันนี้นะครับเขาจะพาไปที่ศาลตาไข่

เป็นสุดยอดกุมารแห่งประเทศไทย
ถูกต้องนะครับก็วัดเจดี
ของที่จังหวัดนครราชศรีมาขออภัยนครศรีธรรมราช ค่ะ

วันนี้นะครับคุณติ๊กเศรษฐาโสรินจะพาไปดูว่า
ชาวบ้านที่นั่นกราบไหว้อะไรอย่างไรบ้าง
แล้วชาวบ้านเขาถูกหวยกันมากี่งวดกี่งวดแล้วนะฮะ
ตามคุณติ๊กไปเดี๋ยวให้คุณสุภาษาทำท่า

เสียงล่ำลือมาไกลจากแดนสตอ
ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของตะไข่หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ที่ชาวบ้านนิยมแห่แหนมาขอพร
รวมถึงการขอโชคลาภต่าง
ผมและทีมงานเดินทางลงใต้
ไปที่อำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อไปให้เห็นกับตาตัวเองครับ
เพื่อจะได้โชคกลับมาฝากแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
โอ้โห ตั้งแต่ทางเข้ามาเลยครับ
จะเห็นว่ามี chicken model หรือรูปปั้นไก่นี่แหละครับ
ที่มีคนนำมาวางแก้บนตั้งอยู่สองข้างทาง
เยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ
ตาไข่หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนิยมมาขอพร
เกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือทำมาค้าขายให้ดีขึ้น รวมถึงเซียนขอเลขเด็ดก็นิยมมาที่นี่ครับ ขนาดเจ้า
หวย ยังแอบมาบนบานสารกล่าว ขอร้องกับตาไข่ว่าครั้งนี้อย่าให้คนถูกหวยกันเยอะ
เพราะครั้งที่ผ่านมาต้องสูญเงินไปหลายล้านบาท
แต่ละวันจะมีคนมาที่นี่เป็นจำนวนมาก
ดูได้จากกองประทัดที่มีคนมาจุดแก้บนสิครับ
ใหญ่โตเท่าภูเขาเลยทีเดียว
ส่วนนี้ก็คือขบวนลำกองยาวแก้บนของชาวบ้าน
เห็นแบบนี้แล้วสายย่ออย่างผม

สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่ง

หลังจากที่มาขอพรแล้วเกิดผลสำเร็จ
จึงกลับมาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้
ลำถวายแก้บนเก้ารอบครับ
มาบนไว้ค่ะว่าถ้าสอบงานได้

บอกว่าถ้าสอบพนักงานราชการได้
ก็จะมาแก้บนถวายลำเก้ารอบค่ะ

ก็มักจะนำชุดทหารหรือของเด็กเล่น

ส่วนการจุดทูปสามดอกคือการไหว้ขอพร
และจุดทูบหนึ่งดอกคือการแก้บน
เอาละครับ ถึงตอนที่ผมจะลองขอโชคลาภดูบ้างละครับ
ตั้งจิตอธิษฐานบอกเก่าตะไข่
ขอให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวี

ด้วยการเสี่ยงทายเซียมซี
ผลที่ได้ก็คือเลข หนึ่ง หนึ่ง สาม ครับ

ก็ต้องเข้าวัดทำบุญหนุนนำ

ก็สู้มันด้วยสองมือของเรานี่แหละครับ

ส่วนมากก็เรื่องแบบเรื่องโชค
หน้าที่การงานให้ขายของอะไรแบบนี้

ขอให้ลูกได้สอบเข้าตำรวจนายร้อย

เข้าเรียนเรียนโรงเรียนอะไรแบบนี้
ให้ผ่าน ขอแบบนั้นแหละ

บางทีมาขอแต่ว่าบางที

ยังไม่ไม่ถึงที่จะได้เกณฑ์ลาบลอย

พระวานิชใจว้าได้ให้ข้อมูล

หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเป็นใคร

ของชาวบ้านเมื่อสามร้อยปีที่แล้ว

จากนั้นไอ้ไข่ก็ได้เดินลงน้ำหายไป

ชาวบ้านจึงแกะสลักไม้เป็นรูปเด็ก

ในประวัตินะครับไม่มีการระบุไว้ว่าไอ้ไข่คือลูกหลานใคร
มีแต่เพียงตำนานที่เล่าขานต่อกันมาว่าไอ้ไข่คือลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด
ตามทุดงมาปักกฎที่วัดแห่งนี้
จากนั้นหลวงปู่ทวดท่านก็ได้สั่งไอ้ไข่ไว้ว่า

โดยให้ไอ้ไข่อยู่ดูแลวัดที่นี่

เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ